สวัสดีครับวันนี้ทางคณะเนี่ยเดินทางมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่าแล้วเดินทางมาทำอะไรครับที่นี่
ครับมา ต้องปล่อยออกไปบ้างครับราคา ที่